เรื่องราวที่จะช่วยไขปริศนาเรื่องเกี่ยวกับตุ๊กตาคุณสัยหน่อย
น่าจะจำกันได้กับข่าวคราวของพี่บัวไข่ที่เป็นแม่บ้านทำความสะอาด

แล้วก็ไปเจอไอ้ตุ๊กตาคุณสายอยู่ใต้เตียงใช่ไหม

มาดูซิว่าจะช่วยไขปริศนาตุ๊กตาตัวนี้ได้หรือเปล่าค่ะ
ตามคุณผู้ชมตามคุณหมอปลานี้ไปเลยนะคะ
หมอปลามือปราบสัมภเวษีเดินทางไปที่บริษัทรับทำความสะอาดที่พี่บัวไขน่ะเป็นลูกจ้างอยู่

มากันมาพร้อมกับภรรยาของหมอปลาด้วยนะคะ
ซึ่งทางหมอปลาเนี่ยนะคะก็ให้พี่บัวไข่เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังทั้งหมดก่อน
พี่บัวไขบอกว่าไปทำความสะอาดที่คอนโดแห่งหนึ่งนะฮะ
พอเปิดประตูเข้าไปปุ๊บได้กลิ่นเหม็นสาบเนี่ยมาปะทะประจมูกเลยนะคะ
ไปกันสี่คนก็ได้กลิ่นทั้งสี่คนครับแต่จากนั้นก็ต้องทำความสะอาดนะคะก็
ทำความสะอาดไปใจสู้ไปแม้จะมีกลิ่นต่างก็คิดว่าเป็นสิ่งสกปรก
พอทำความสะอาดโดยรอบเสร็จแล้วก็ถึงงานพื้นค่ะ
พอขยับเตียงออกเท่านั้นแหละเจอตุ๊กตาคุณสายอยู่ใต้เตียง
เนี่ยผู้ประไขเนี่ยพูดไปก็ร้องไห้ไปยังกลัวอยู่เลยอะ
เนี่ยค่ะทีนี้หมอปลาก็เลยเอาถุงดำเนี่ยมาให้ดูนะบอกว่านี่ใจเย็นนะ
ใจเย็นนะพี่บัวไขมาดูข้างในซิว่ามันคืออะไร
แต่พี่บัวไข่กลัวแล้วว่ามันน่าจะเป็นตุ๊กตาเลยขยาดนะคะ
ทีนี้เหตุการณ์หลังจากนั้นเป็นอย่างไรหมอปลาจะว่ายังไงไปฟังดูค่ะ
ไม่คุยหัวนะ

เขาเป็นคนเดียวใช่ไหม

นั่งก่อนนั่งก่อน อันนี้ไม่มีหุ่น

ทำไมเราคิดว่ามีหุ่นอะอะลองบอกความรู้สึกอะ
ก็ต้องถามทำไมเออมึงอยู่ไหน

เพราะมันมองเห็นอยู่
อันนี้มันเป็นกล่องแล้วก็ ไม่มีอะไร

เหมือนกัน
เหมือนเป็นความรู้สึกฝังจิตฝังใจ
ทั้งหมอปลาทั้งนักข่าวก็ช่วยกันปลอบพี่บัวไข่
จนกระทั่งว่าพี่บัวไข่เนี่ยอาการดีขึ้น
ความกลัวลดลงหมอปลาก็เลยเปิดถุงดำค่ะ
เอาตุ๊กตาคุณใส่ออกมาให้พี่บัวไข่ดูนะคะ
พี่บัวไข่ก็ยังดูแบบขยาดขยาดอะ
กล้ากลัวกลัวเดี๋ยวเนี่ยนะคะ

แต่พี่บัวไข่ไม่ถึงขั้นกรีดร้องเหมือนวันที่เจอเหตุการณ์

หมอปลาบอกอีกว่าเนี่ยนะ

ยังเจอกระดาษที่รองอยู่ใต้ตุ๊กตาคุณสัย
พลิกดูแล้วเนี่ยเป็นรูปผู้หญิงผิวขาวหน้าตาดี
มียันภาษาบุรีเขียนไว้ที่ขอบกระดานแบบนี้ด้วย

อ่านแล้วก็แปลคร่าวให้ฟังใจความก็คือว่า ว่า
รักกูหลงกู ผูกที่กูดนจิตดนใจตัวกู

นี่ไงหมอปลาเขาคาดว่าคนที่ทำเสน่ห์คุณสัยเนี่ยน่าจะเป็นผู้ชาย
แล้วก็ทำใส่ผู้หญิงในรูปนี่แหละ
จากนั้นหมอปลาเนี่ยนะคะก็ใช้มีดผ่าพิสูจน์ตุ๊กตาคุณสัย
ลักษณะน้องมันก็คือปั้นด้วยดินหุ้มด้วยขี้พึ่ง
เป็นลักษณะเหมือนคนสองคนประกบติดกันแล้วก็มีเส้นผมอยู่ด้วย
จากนั้นก็พันด้วยสายสินรอบตุ๊กตาสองตัว
หมอปลาไม่กลัวไม่ย่านไม่เกรงอะไรทั้งสิ้น

จับแยกตุ๊กตาออกนะคะ
แล้วผ่าดูข้างในว่านั่นมันใช่ดินจากเจ็ดป่าช้าอย่างที่มีข้อมูลมาหรือเปล่า
หมอปลาบอกว่าข้างในเนี่ยเป็นดินธรรมดา
ไม่ใช่ดินเจ็ดป่าช้าอย่างที่พี่บัวไข่เชื่อเลย
เพราะว่าถ้าหมอผีทำตุ๊กตาคุณสัยจริงนะ
จะต้องเอากระดูกจากศพฝังในตุ๊กตาด้วย
แต่นี่พอผ่าออกมาแล้วในตุ๊กตามันไม่มีอะไรไง

หมอปลาก็เลยยื่นตุ๊กตาให้พี่บัวไข่จับ

พี่บัวไข่ก็ออกอาการกล้ากลัวกลัวแต่สุดท้าย
บอกเออโอเครู้สึกดีขึ้นแล้วนะ
ซึ่งหมอปลาก็บอกว่าอาการของพี่บัวไข่
น่าจะเป็นความกลัวจากจิตใต้สำนึก

พอมาเจอวัตถุแบบนี้ก็อาจจะเกิดความกลัวขึ้นมา
โอ้โหคนเราเวลามีความเชื่อไม่จำเป็นต้องคนบุรีรำหรอกฮะ

มันก็หลายพื้นที่ว่าใครมีความเชื่อในทางพวกนี้
ความคิดจินตนาการมันก็จะไปในทางนั้นไง

ความเชื่อจากจิตใต้สำนึกนี่มันรุนแรงจริงนะคะ

จะหลับตาล้างหน้านี่ลำบากแล้วนะ

เรื่องแบบนี้ก็ต้องผ่านการพิสูจน์
หมอปลาเนี่ยท่านก็มีประสบการณ์ด้านนี้เนาะ

ก็เลยพิสูจน์ให้พี่บัวไข่ได้สบายใจนะ

จะไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลากรวดน้ำ

จะได้ไม่ต้องแบบกังวลอะไรมากมายกันไปเนาะ